คุณผู้ชมคะต่อเนื่องกันจะพาไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะ
คลิปนี้พระทุดงท่านนำมาลงเองค่ะ
เป็นบรรยากาศขณะที่คณะพระที่เดินทุดงเนี่ยนะคะ
ไปเจอเหตุการณ์ต่างมากมาย
หนึ่งในนั้นเนี่ยระหว่างที่เดินอยู่
ต้องรับมือกับเจ้าถิ่นกลางทุ่งนา
งานนี้วิ่งกันจีวอนปลิวเลยนะคะ
วิ่งหนีอะไรกันไปดูคลิปค่ะ
คือวัวอยู่กลางทุ่งนาเป็นเจ้าถิ่นนะคะ
เจอคณะพระทุดงก็ไล่ควิดแบบนี้นะคะ
พระท่านก็วิ่งหนีกันกระเจิงอะค่ะ

เพราะว่าคุณบาสไม่ไหวนะคะ วิ่งกันแบบนี้แหละ
คลิปวิดีโอนี้ค่ะถูกเผยแพร่โดยพระสุวัฒน์เตวธรรมโมนะคะ
แสดงภาพเหตุการณ์ขณะที่กำลังทุดงไปพร้อมกับคณะ
จะเห็นได้ว่าก็เดินตากแดดตัก

เป็นเจ้าถิ่นที่เดินดุ่มเข้ามา
แล้วก็ไม่ยอมเปิดทางให้ผ่านไปง่าย
ก็เลยเกิดภาพเหตุการณ์ความวุ่นวายแบบนี้นะคะ

เดินก็เหนื่อยพอแรงแล้ว

ชีวิตพระทุดงกันเลยทีเดียวนะคะ

แต่งานนี้ก็ขออนุญาตแบบขำ

ก็ยังมีอีกนะคะพระสุวัสดิ์เอง

อันนี้เป็นคลิปล่าสุดเดินผ่าน
ฝูงวัวเหมือนกันอันนี้กลางทุ่ง

ระหว่างที่เดินผ่านแต่ว่าครั้งนี้

หลบทางให้คณะของพระทุดงไปได้นะคะ

วันนี้เรามาดี
เห็นไหมคะฝูงวัวก็สงบศึกให้เหมือนกัน

หลบเข้าข้างทางหลบเข้าบ้านอยู่ข้างแล้วนะคะ

ค่ะก็เป็นเหตุการณ์ระหว่างทางนะคะ
ขออนุญาตพระคุณเจ้าในการขำ